ที่ฉะเชิงเซานะฮะวัยรุ่นชายวัยสิบแปดปีขี่จักรยานยนต์ไปกับเพื่อน

เจอคู่อริระหว่างทางเครื่องปลาระเบิดปิงปองเข้าใส่ชักปืนมายิงใส่

มือแตกเลยอันนี้ไม่เหนียว
มือแตกเลยแบบทะลุไปนัดหนึ่งแล้วยังฝังอยู่ที่มืออีกนะฮะ

ต้องวิ่งหนีตายต่อดูกล้องวงจรปิด
เมื่อคืนที่ผ่านมา จังหวะที่คนเจ็บเนี่ยกับ เพื่อนนะฮะ
วิ่งหนีตายนะฝ่าความมืดออกมาจากซอยแห่งหนึ่ง
คนเจ็บกับเพื่อนนะฮะมากันสามคนสี่คนเนี่ยฮะ
ไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านแถวนั้น

แต่จะเห็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมฮะท่านผู้ชมครับ
หลังจากโดนคู่อริ ปาระเบิดปิงปองเข้าใส่แล้วก็ชักปืนไล่ยิงนะครับ
นี่ฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นตีหนึ่งนะฮะคืนที่ผ่านมาครับ
จากนั้นทางกู้ภัยฉะเชิงเซาก็ได้รับแจ้งจากชาวบ้านนะครับ
ก็มาช่วยเหลือคนเจ็บนะฮะคนเจ็บอายุสิบแปดปีนะ
นี่ถูกยิงด้วยปืนลูกซองสั้นกระสุนเจาะมือข้างซ้ายนะครับ
นำตัวส่งโรงพยาบาลนี่มือข้างซ้ายเห็นไหมคุณอรัชพร
พันทั้งมือเลยอะ อันนี้ไม่เหนียวเหมือนหลังของพี่คนเมื่อกี้
ค่ะอันนี้อันนี้คงไม่ใช่ปืนแก๊ปแล้วล่ะดูทรง นี่ปืนโอ้โห
มือแตกเลยนะฮะเจอลูกซองสั้นเข้าไป
นั่นไง อ่าคนเจ็บบอกว่าตัวเขากับเพื่อนเพื่อน
เมื่อคืนนี้มากันสักสิบคนได้ขี่จักรยานยนต์อยู่จะกลับบ้าน
ก็ไปแวะซื้อของกันที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งจากนั้นก็ขี่รถมาถึงใต้สะพานคลองขวางที่บางน้ำเปรี้ยวนะฮะ
ไปเจอกลุ่มวัยรุ่นอีกเป็นสิบคนซึ่งเป็นคู่อริกับเพื่อนของเขา
อยู่แถวใต้สะพาน พอเจอกันฝั่งนั้นก็ตะโกนท้าทาย
เขาบอกผมไม่รู้จะทำยังไงเห็นเขาชักปืนยิงใส่แล้ว
กระสุนก็พุ่งเข้าใส่ฝ่ามือสิฮะ จากนั้นเนี่ย โอ้ย
มือไม้เขาก็เนี่ยทิ้งรถจักรยานยนต์

ไม่เคยไม่เคยลูกชายผมเนี่ยไม่เคยไปหาเรื่องใครนะ

เพราะว่าจุดเกิดเหตุมันจะมีอยู่สองจุดนะฮะ
จุดแรกคือบริเวณใต้สะพานข้ามคลองขวาง
เป็นจุดที่ทั้งสองฝั่งเข้ามาเผชิญหน้ากัน
แล้วเครื่องระเบิดปิงปองใส่กัน ค่ะ
โดยฝั่งของคนก่อเหตุเนี่ยเครื่องใส่ฝั่งคนเจ็บ
จนฝั่งคนเจ็บก็หนีกันไปคนละทิศคนละทางนะครับ
อีกจุดหนึ่งเป็นริมถนนทางคู่ขนานเส้นทางมุ่งหน้าไปทางสุวินทวงศ์
จุดนี้เป็นจุดที่คนเจ็บถูกไล่ยิงนะฮะเลยต้องทิ้งจักรยานยนต์เอาไว้
แล้วก็วิ่งหนีไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
เราก็ไปสำรวจแถวจุดที่เขาวิ่งไปขอความช่วยเหลือนะครับ
ชาวบ้านที่มาช่วยเหลือคนเจ็บเนี่ยมีรอยเลือดแถวนั้นเต็มไปหมดนะฮะ

ซิงค์ล้างจานนะแถวบ้านของชาวบ้าน
มีมีดพระเล่มหนึ่ง
ซึ่งเป็นของกลุ่มคนเจ็บนะที่วางทิ้งเอาไว้
ไม่รู้พกมาจากไหนนะนี่นะ ฮะ ค่ะ
คนที่มาช่วยเหลือคนเจ็บเนี่ยคือคุณวาสนานะฮะ
บอกว่าเห็นคนเจ็บสี่คนนะฮะคือคนเจ็บคนหนึ่งกับเพื่อนอีกสามคน
วิ่งมาแล้วมาเคาะประตูบ้านมาขอความช่วยเหลือ
พอออกมาดูเนี่ยเห็นที่มือของคนเจ็บเนี่ยเลือดออกเต็มมากนะฮะ
เพราะว่าถูกยิงมานะก็เลยช่วยแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาล
มันวิ่งเข้ามามาเคาะประตูบ้านมาเรียก
ช่วยผมหน่อยช่วยผมหน่อยผมโดนไล่ยิงมา
ก็เลยเปิดประตูถามว่าแล้วเองมาจากไหนกัน
บอกว่าผมมาเซเว่นจะมาซื้อของกิน
ไม่แน่ใจนะมันพูดทีแรกว่ามันเฟี่ยงระเบิดก่อนหรือว่ายิงก่อนอะ
แล้วเสร็จแล้ว มันมายิงตรงกองดินอะรถล้ม
พอรถล้มมันไม่รู้จะไปไหนมันก็เลยวิ่งขึ้นข้ามกองดินแล้ววิ่งเข้ามาหาบ้านคน
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะครับสพบางน้ำเปรี้ยว
วันนี้พนักงานสอบสวนได้เรียกกลุ่มเพื่อนคนเจ็บมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับ
เบื้องต้นทางฝั่งของเพื่อนคนเจ็บบอกว่าฝั่งคนก่อเหตุเป็นคู่อริต่างสถาบันนะครับ
ก่อนจะเกิดเรื่องหนึ่งวันนะมีการท้าทายกันทางเฟซบุ๊กก่อน
เขาเป็นคู่อริต่างสถาบันกันอยู่แล้วนะฮะแล้วกลุ่มฝั่งคนก่อเหตุเนี่ย มากดว้าวในเฟซบุ๊กฝั่งของพวกเขา

เหมือนกับท้าทายอะไรบางอย่าง ไม่รู้เขาก็เลยนัดเจอกันอะ
นัดเจอกันที่แถวจุดเกิดเหตุเมื่อคืนนี้นี่แหละ
แต่พอมาถึงอีกฝั่งหนึ่งปลาระเบิดเข้าใส่นะฮะเป็นระเบิดปิงปองนะ

ที่ทำขึ้นเองแล้วก็ยิงปืนเข้าใส่เนี่ยถูกไล่ยิงจนหนีจนหนีกันกระเจิงเลยนะฮะ ก็ทะเลาะเรื่องในเฟซอะครับ ครับเรื่องกดว้าวอะไรอย่างเงี้ยครับ กดว้าวแบบ ยังไงอะ แบบต่างสถาบันเงี้ยครับ
มีเรื่องกันมานานหรือยัง ก็เพิ่งจะมีเมื่อวาน

เขามาดักรอเราหรือว่ายังไง
แบบคือแบบนัดเล่นนัดอะไรอย่างเงี้ยครับ ทีนี้ผมขี่มามันเข้าหลังเลยครับ
เอาซองยิงมือเพื่อนผมเลย
นี่เอาซองยิงนี่คือปืนลูกซองนะ

ไม่สนิทอย่าติดว้าวใช่ไหมคุณรัชพร
เขาคงไม่ได้เอาไว้เพื่อเขาคงไม่ได้ตั้งใจทำมาเพื่อให้เป็นลักษณะการท้าทาย

พอฝั่งนี้เห็นว่าเอามาว้าวเหรอไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่ไม่สนิทอย่าติดว้าว
ก็ไปกดว้าวกลับก็ได้ทำไมต้องคว่างระเบิดล่ะ
เขาก็เลยบอกงั้นไปเจอกันเมื่อคืนนี้

ถ้ากดโกรธขึ้นมาทำไงคะพี่อุ๋ย
เห็นไหมแล้วน้องเนี่ยเอามือซ้ายขึ้นไปรับกระสุนปืนลูกซอง

ท่านผู้ชมครับตำรวจสพบังน้ำเปรี้ยวนะฮะ
ตอนนี้ตามตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุได้แล้วนะฮะ

เป็นเยาวชนชายอายุต่ำกว่าสิบแปดปีทั้งหมด

ส่วนฝั่งก่อเหตุเนี่ยอายุต่ำกว่าสิบแปดนะครับ
ที่สำคัญก็คือคนที่มีปืนลูกซองแล้วเอาปืนลูกซองยิงใส่เขาอะ

อายุสิบห้าปีฮะ

นี่ยังไม่รวมระเบิดปิงปองนะ
ก็ตามขั้นตอนแล้วฮะตามสูตร
ก็ต้องรอการสอบปากคำร่วมกับสหวิชาชีพ

แต่เบื้องต้นทั้งหมดให้การยอมรับสารภาพ

ท้าทายกันทางเฟซบุ๊กแล้วเมื่อคืนนัดมาเคลียร์กัน
เดี๋ยวรอสอบปากคำโดยสหวิชาชีพนะฮะ